มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่น
ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสลดมากกับครอบครัวนี้นะครับ
เป็นเหตุสะเทือนขวัญเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาตอนสามทุ่มครึ่งนะครับ
บ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านพักอยู่ในพื้นที่หมู่สิบบ้านโนนสะอาด
ตำบลโนนสะอาดอำเภอหนองเรือ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้นะครับ
ด้านล่างเป็นร้านขายของชำท้องที่ของสพนเรือนะครับ
กับมีดอิโต้หนึ่งเล่มยาวประมาณสองฟุตกับมีคราบเลือดติดอยู่นะ

หลังจากได้รับแจ้งว่ามีการฆ่ากันตายที่บ้านหลังนี้
ไปถึงก็เจอในเอสอายุสามสิบเจ็ดปีชายผู้ก่อเหตุ
ร่างกายเต็มไปด้วยเลือดนั่งอยู่ในอาการสงบนิ่งเลยนะ
ก็ควบคุมตัวไปที่สพนเรือนะครับพร้อมกับของกลางมีดอิโต้ที่ก่อเหตุนะครับ
เพื่อนบ้านชื่อว่านายสมปองเปลี่ยนพึ่งซึ่งมีบ้านอยู่ติดกับที่เกิดเหตุ
บอกว่า เขาเนี่ยเป็นคนแรกที่เห็นเหตุการณ์ยืนยันว่าในเอสคือคนที่ทำร้าย
นายสมยศพักดีแสนอายุหกสิบสามปีพ่อแท้ของตัวเอง
แล้วก็แม่กับพี่ชายของตัวเองด้วยเพราะว่าแม่กับพี่ชายพยายามเข้าไปช่วยพ่อ
แม่นายเอสทำร้ายพ่อ ทั้งหมดถูกมีดอิโต้เล่มเดียวกันฟันพ่อเนี่ยตาย
ส่วนแม่กับพี่ชายบาดเจ็บสาหัส
เพื่อนบ้านบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาได้ยินเสียงคนต่อสู้กันที่บ้านหลังนี้
เอะอะโวยวายอยู่นะครับก็เดินไปเคาะประตูเรียก
เกียกตะกายขอความช่วยเหลือลำตัวเต็มไปด้วยเลือด
แล้วก็บอกแค่ว่าให้ไปช่วยเมียกับลูกชายคนโตด้วย
นายสมปองที่เป็นเพื่อนบ้านเนี่ยเขาก็มองเข้าไปในห้องโถงกลางบ้าน
เห็นว่านายเอสกำลังต่อสู้กับพี่ชายคือนายเดชาพักดีแสนอายุสี่สิบปีอยู่บนที่นอน
ก็เลยตะโกนบอกญาติพี่น้องบอกเพื่อนบ้านคนอื่นให้มาช่วยกัน
พอชาวบ้านมาถึงกันก็ไปแย่งมีดจากนายเอสแล้วก็พานายเอสนายสมยศนะฮะที่เป็นพ่อเนี่ย
ที่ถูกฟันเข้าที่ศีรษะแล้วก็หน้าอกหลายแผลส่งโรงพยาบาลแต่ว่าไปเสียชีวิตระหว่างทาง
ส่วนนางเสาอายุห้าสิบเก้าปีแม่ของนายเอสถูกฟันที่แขนทั้งสองข้างแล้วก็ขาทั้งสองข้าง
บาดเจ็บสาหัสนะฮะนายเดชาลูกชายคนโตพี่ชายของนายเอส
ถูกฟันตามร่างกายเป็นแผลชะกันหลายแห่ง อาการสาหัสเหมือนกัน
ทั้งสองก็ถูกพาตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
นายสมปองที่เป็นเพื่อนบ้านยังเล่าบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุนายเอสนะเคยมาพูดกับแม่นะ
บอกว่าถ้าฆ่าพ่อกับแม่เนี่ยนะ ฐานะจะร่ำรวยใช่ไหม ตอนนั้นแม่เขาก็ไม่ได้ใส่ใจ
เพราะว่าเห็นว่าก็ลูกชายปกติก็อาการไม่ค่อยดีอยู่แล้ว
ก็แค่เตือนว่าคือเพื่อนบ้านก็ได้ยินเหมือนกันนะ
เพื่อนบ้านก็เตือนนางสาวแม่ของนายเอส
บอกว่าเออยังไงพานายเอสไปหาหมอบ้างนะ
เพราะว่าสมัยก่อนในเอสเคยติดสารระเหย

ครอบครัวเคยพาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลจิตเวทขอนแก่นมาแล้ว
ต้องกินยาต่อเนื่องนะเป็นเวลาอยู่ สองสาม ปี

พอเพื่อนบ้านเขาได้ยินนายเอสพูดกับแม่อย่างนี้ว่า
ถ้าเกิดว่าผมฆ่าพ่อกับแม่เนี่ยฐานะจะร่ำรวยเนี่ย
เพื่อนบ้านยังบอกแม่เลยบอกพาในเอสไปหาหมอมั้ง

วันเกิดเหตุในเอสก็ไม่ยอมกินยา

ทุกคนก็ไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าก็คงหายมั้ง
เพราะว่าในเอสก็อาการก็ปกติเหมือนคนทั่วไป
ไม่เคยทำร้ายไม่เคยมีเรื่องกับใคร
แต่ช่วงก่อนปีใหม่เริ่มมีความผิดปกติ
เพราะในเอสมักถามแม่และคนในหมู่บ้าน
ถามย้ำอยู่อย่างนี้ถ้าฆ่าพ่อฆ่าแม่แล้ว
ฐานะลูกจะร่ำรวยใช่ไหม
กระทั่งเมื่อคืนนี้ก็ก่อเหตุสลดเกิดขึ้น
หลังจากเกิดเหตุนะนายเอสก็ยังพูดแบบนี้อยู่นะ
ตอนที่ชาวบ้านมาคุมตัวเนี่ยพูดบอกว่า
มีคนมากระซิบให้ฆ่าพ่อกับฆ่าแม่

ใช่ชาวบ้านก็เชื่อว่าต้องประสาทหลอน
ก็เพราะขาดยาไม่ได้กินยา
ขณะที่หลานชายของผู้ตายนะฮะเป็นหลานของบ้านเนี้ย
เล่าว่าบ้านที่เกิดเหตุอยู่ด้วยกันสี่คน
คือพ่อแม่แล้วก็ลูกชายสองคน

พ่อกับแม่ปกตินอนห้องโถงหน้าทีวี

พี่ชายนายเดชานอนอยู่ที่ห้องนอนหลังบ้าน

เมื่อคืนนี้คืนเกิดเหตุนอนแต่หัวค่ำ
แต่ช่วงเกือบสี่ทุ่มเนี่ยมีเสียงเออะโวยวายเกิดขึ้น
ก็คือลุกขึ้นมาแล้วก็มาฟันเขา

ส่วนตำรวจสพนเรือนะครับบอกว่าเมื่อคืนนี้

นะครับก็คุมตัวไว้ที่สพนเรือ
ก็จัดเวรยามเฝ้าดูตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง

ถึงขั้นวิ่งชนผนังห้องควบคุมตัวผู้ต้องหานะ

ขณะนี้ทางคดียังไม่ได้แจ้งข้อหากับนายเอส
อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
เดี๋ยวก็ต้องสอบสวนในเอสก่อน
เพราะว่าขณะนี้ยังพูดจาวกวนยังให้การไม่รู้เรื่อง

แล้วก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา

แล้วก็ฝากขังผลัดแรกตามขั้นตอน
ส่วนกรณีที่ว่าจะทำไปเพราะมีอาการป่วยทางจิตประสาทหรือไม่
ก็ต้องรอให้แพทย์จิตเวทมาตรวจสอบสภาพจิตใจก่อนเช่นกัน